มาดูกันที่ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยกันบ้างนะคะก็เตรียมที่จะเดินทางในช่วงคืนนี้เวลาประมาณตีหนึ่งค่ะ
ร่วมกับจีนเจ้าภาพโคลัมเบียแล้วก็เวียดนามค่ะ
ซึ่งการแข่งขันนี้นะคะก็เตรียมที่จะสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียในเดือนเมษายนที่จอร์แดน โดยทัพชบาแก้วหวังที่จะเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็น
ที่สองติดต่อกันค่ะ ซึ่งมาดามแป้งหรือว่าคุณนนท์พันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมนะคะก็พานักเตะไปสวัสดีปีใหม่แล้วก็รับโอวาทจากพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงค่ะ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ซึ่งรายการสี่เศร้าที่จีนก็หวังว่าจะไม่มีใครเจ็บเพิ่มนะคะ
เพราะอาจจะกระทบต่อการเตรียมทีมในช่วงสองเดือนที่เหลือนี้ค่ะ
ซึ่งณตอนนี้นะคะมิรันดาสุชาวดีนินธรรมรงกองหน้าลูกครึ่งอเมริกัน
ก็มีอาการเจ็บเขาเล็กน้อยก็จะกลับไปฟื้นตัวที่สหรัฐอเมริกา
ก่อนที่จะกลับมาร่วมทีมเก็บตัวอีกครั้งในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะ